น้องเอมค่ะลูกของคุณดูสัญญาคุณากรพิธีกรคนเก่งนะคะ
คราวที่แล้วเราได้มีโอกาสอ่านข่าวน้องเอม
โลกโซเชียลชื่นชมมากเลยที่พ่อดูเนี่ยส่งน้องเอมนะไปทำงานคุณนี่
อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งค่ะก็ใจกลางเมืองเนี่ยแหละนะ

คุณเป็นเบลบอยก็ไปดูแลนะคะยกกระเป๋าทั่วไป
อยากจะถามกระซิบเหลือเกินว่าได้ติ๊บเยอะหรือเปล่า

น้องบอกว่าไม่มีสิทธิพิเศษใดเลยใช่ไหมคุณ
ก็ทำงานกับพวกพี่เขาก็จะเห็นภาพนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าน้องเอมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทายาทคนบันเทิงนะ
หลายคนให้ความสนใจทีเดียวคุณ
เพราะนอกจากจะเป็นลูกชายคนเดียวของพี่ดูแล้วนะคะ
เรื่องหน้าตารูปร่างการศึกษา

โดยเฉพาะความหล่อสไตล์ผู้ชายหน้าหวานนะ
ที่เชื่อว่าสะกดจิตสาวได้อยู่ทีเดียว
ทั้งสาวแท้แล้วก็สาวเทียมเลยนะคุณ

ทรงผมที่ยาวลุคเซอร์หน่อยใช่ไหมคุณ

เขายังไม่โตไงเขายังเด็กอยู่นะ

ล่าสุดค่ะคุณขาน้องเอมได้ร่วมถ่ายแบบ

ขอนะพอปล่อยภาพออกมาโอ้โหเป็นไงคุณ ค่ะ
อย่าว่าแต่เชอรี่เลยสาวๆในวงการเนี่ย กรี๊ดสลบมากๆเลยคุณดี คือดี

สไตลิสต์จับปรับลุคค่ะคุณทำผมเปิดหน้าเลย
ใส่ชุดสบายสมวัยขนาดพ่อดูนะยังดูภาพในอินสตาแกรม
แซวเลยว่าพอเห็นรูปครั้งแรกเลยว่าใครอะนี่ถึงจะจำไม่ได้เลยนะคุณ
อายุเพียงแค่สิบเจ็ดเท่านั้นยังขนาดนี้
อีก สามสี่ ปีข้างหน้าบอกเลย
แม่หมอเนี่ยเดาไว้เลยนะว่าคนนี้ รุ่ง แน่นอน แม่หมอ ไหน
แม่หมอขวัญแม่หมอขวัญเออ